คุณผู้ชมครับกรมอุตุเตือนเรื่องฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับแล้วฝนก็ตกหนักจริง
โดยเฉพาะที่ลำปางเช้าวันนี้ฝนมาแต่เช้าน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่
ตอนที่อยู่บนหลังคาบ้านที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วนะฮะ ผมนายอิทธิฤทธิ์สมสุข
กับนางสาวอรัญญาจานใจตอนนี้ติดอยู่ที่บ้านครับ บ้านแม่ตีบ้านย่านเงี้ยวงาม
ตำบลแม่ติ๋ม อำเภองาว จังหวัดลำปาง ตอนนี้น้ำจะมิดหลังคาแล้วครับ
ตอนนี้จะจะขึ้นหลังคาไม่ใช่มิดหลังคาจะขึ้นหลังคา
แต่ว่าบ้านตอนนี้เหมือนมันจะไม่แข็งแรงนะครับ
ก็มันมีเศษไม้อะไรพวกนี้ครับมันมาตันที่ข้างบ้าน
แล้วก็บ้านมันรู้สึกมันจะสะเทือนขยับ ตอนนี้ยังไม่มีใครช่วยเลยครับ
ตอนนี้ก็น้ำเชี่ยวมากครับดูครับ คือผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
นี่ฮะ คุณอิทธิฤทธิ์กับภรรยานะครับ อยู่ที่บ้านงิ้วงามตะบนแม่ตีบนะฮะ
ที่ อำเภอลำปาวที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง นี่ครับ
โอ้โหดูน้ำดูสีน้ำใช่ค่ะเช้าวันนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
หนีตายขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านคือทางคุณอิทธิฤทธิ์เนี่ย
บอกว่าตัวเองเป็นชาวจังหวัดแพร่มาทำงานกรีดยางในพื้นที่มาเช่าบ้านหลังนี้อยู่
เขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนหรอกว่ามันเป็นพื้นที่ทางน้ำไหลผ่านอะไรเนี่ย
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยทีแรกได้ยินเสียงแบบสุนัขที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
มันตะเกียกตะกายอะไรเหมือนกับว่ามันตกใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
มาดูพบว่าน้ำกำลังไหลเข้าท่วมบ้านทีแรกกะจะว่ายน้ำข้ามเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ภรรยาว่ายน้ำไม่เป็น ภายในช่วงเวลาตรงนี้ไม่ถึงสองนาที
น้ำมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็เลยพาภรรยากับสุนัขสองตัวขึ้นไปอยู่บนหลังคา
แล้วน้ำมันก็สูงขึ้นเรื่อยจนเกือบมิดหลังคาเขาก็ไลฟ์ขอความช่วยเหลือ
จนน้ำเริ่มลดระดับลงชาวบ้านก็มาช่วยนะฮะชาวบ้านก็มาช่วยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ
โอ้โหเขาบอกเขาไม่เคยเจอมาแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดทางผู้ว่าลำปางเนี่ย ได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะครับ
สองหมู่บ้านนะฮะเมื่อเช้านะฮะที่ จังหวัดลำปางนะครับ
หมู่บ้านงิ้วงามตะบนแม่ตีบกับบ้านห้วยทากตะบนบ้านหวด
แต่ท่านผู้ชมดูตรงนี้หน่อย ที่แม่ตีบเหมือนกัน บ้านอีกหลังหนึ่ง
นี่ฮะ ดูตรงนี้นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้พอดีเลย
เช้าวันนี้เหมือนกันเลยเดี๋ยวจะเห็นพังถล่มไปต่อหน้าต่อตา
คือทางเจ้าของบ้านบอกให้ลูกสาวบอกถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยเผื่อ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ โอ้โห

ทีแรกกะจะบันทึกเอาไว้เพื่อขอเงินชดเชยเยียวยาเผื่อทางการเขาจะให้ค่าชดเชยเยียวยา

มีต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ
บ้านนี้เนี่ยเป็นของคุณลุงชัยนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักทั้งคืนตอน
เช้าน้ำป่าไหลเข้าท่วมหมู่บ้านอีกแล้วน้ำสูงขึ้นเรื่อยคือแกเห็นว่าเสาบ้านแกเนี่ยมันเริ่มเอียงเอียงแล้ว

ใช่แล้วเสาเนี่ยมันเริ่มล้มทีละต้น

นี่บอกไม่มีแล้วลูกสาวนี่คือแกบอกให้ลูกเนี่ยเอาเอามือถือมาบันทึกคลิปเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน
ก็กล่าวว่าคงจะพังเสียหายแน่แต่ไม่คิดว่าจะถล่มต่อหน้าต่อตาขนาดนี้
เสียงไม้ลั่นดังมากแล้วก็คลืนเลย
โอ้โห คือโชคดีหนีออกมาก่อน

ณขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับสามหมู่บ้านสามร้อยห้าสิบหลังคาเรือนนะครับ
ในพื้นที่ตำบลแม่ตีบอำเภองาวนะฮะที่จังหวัดลำปาง แล้วก็บ้านห้วยทากตำบลบ้านหวดอำเภองาวนะฮะ
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากฝนตกหนักน้ำท่วมในขณะนี้นะครับ